คุณผู้ชมคะชุดเฉพาะกิจกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะบุกเข้าไปตรวจจับนักพนันนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีได้ผู้ต้องหาเกือบหกสิบคนเลยค่ะ
พันเอกนพสิทธิ์สิทธิพงศ์โสพลหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังรักษาความสงบกองทัพภาคที่หนึ่ง
นำกำลังทหารบุกเข้าจับบ่อนไพ่ป๊อกเด้งค่ะ
ที่บ้านภายในซอยวัดมะเดือถนนรัฐนาธิเบศ
ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ได้นักพนันเป็นผู้หญิงสี่สิบสามคน
ชาย สิบห้า คน รวม ห้าสิบแปด คนนะคะ
เงินสดอีกกว่า สองแสนบาทและอุปกรณ์การเล่น
โดยมีนายสมบูรณ์ทะกลเกียรติธวัฒน์
รับเลยว่าเป็นเจ้าของบ้านแต่ว่าให้คนอื่นเช่านะ
แล้วก็ได้มีการประสานตำรวจสพบางใหญ่
ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ หก
ที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่เข้าร่วมจับกลุ่มด้วย
บ้านนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะคุณผู้ชม
ทหารก็ปิดล้อมตัวบ้านแล้วก็บุกเข้าไปจับ
ทำให้นักพนันที่กำลังก้มหน้าก้มตาเล่นกันอยู่
ก็ตกใจแต่หนีไม่ทัน
คือปกติเนี่ยเราเห็นเวลาจับเวลาเล่นไพ่เล่นการพนัน

แล้วก็คือพอเจ้าหน้าที่เนี่ยล้อมบ้านเอาไว้จะหนีไปไหนอะ

คือมันก็หนีไม่ได้อะนะคะก็เลยจับได้เนี่ยค่ะเกือบเกือบหกสิบนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจนับเงินของกลาง

นำส่งสพบางใหญ่ดำเนินคดีต่อไป
พันเอกนพสิทธิ์บอกว่าก่อนหน้านี้ทางกองทัพภาคที่
ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านแหละค่ะ
ก็เลยเข้าไปบุกตรวจค้นในครั้งนี้นะคะ เรียนจากประชาชนในพื้นที่เข้าไปนะครับที่กองทัพภาคที่หนึ่ง เราเราก็ทราบไม่นานนะครับที่ที่ทราบ
กวาดล้างกลุ่มมาเฟียและผู้มีอิทธิพล
ตามคำสั่งของหัวหน้าคอสชค่ะ